มาดูความคืบหน้าเกี่ยวกับกรณีที่ตำรวจโรงพักพหลโยธิน สิบเอ็ด นาย
ร้องเรียนว่าผู้บังคับบัญชาให้เรียรายเงินมาเดือนละ สองพัน บาท
เอามารวมกันเพื่อที่จะไปหาแอร์มาติดในห้องสืบสวนของโรงพัก
ร้องเรียนมาบอกว่าเงินเดือนน้อยอยู่แล้วยังมาทำแบบนี้
ชั้นประทวนเงินเดือนเท่าไหร่เอง นั่นแหละ
ยังจะต้องเอามาลงกองกลางไปซื้อแอร์อีก

นั่นสิก่อนหน้านี้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนขึ้นมาแล้ว
ซึ่งผลออกมาเมื่อคืนนี้ปรากฏว่า
ตำรวจสิบในสิบเอ็ดนาย
ขอถอนเรื่องบอกว่าเป็นการเข้าใจผิด
แต่ยังมีอีกหนึ่งท่านนะคะก็คือจ่าโอคนเดียว
บอกอยากจะเดินหน้าร้องเรียนเรื่องนี้ต่อ

บอกถึงผลการสอบข้อที่จริงจากปากของตำรวจทั้งหมด

ตำรวจสิบนายให้การเป็นการเข้าใจผิด
และให้หักเงินด้วยความสมัครใจ
แต่ยังยกเว้นนะคะจ่าสิบเอกจ่าสิบตำรวจ

ผู้บังคับหมู่งานสืบสวนนายเดียวที่ยืนยันว่า
ไม่สมัครใจและไม่เห็นด้วย
การสอบข้อเท็จจริงสรุปได้ว่าเป็นเรื่อง
ภายในโรงพักที่เกิดความเข้าใจผิดกัน
และจะไม่มีการดำเนินการทางวินัยกับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด
โดยให้ผู้บังคับบัญชาคืนเงินให้กับผู้ที่ไม่สมัครใจค่ะ
หลังจากที่ผู้บังคับบัญชาแถลงผลของการสอบข้อที่จริงแล้วจ่า
ตำรวจเลอศักดิ์หรือจ่าโอ
ที่อยู่ระหว่างการลาพักราชการ
ได้ออกมายืนยันนะคะบอกว่าเงินที่ถูกหักได้มาจากเบี้ยเลี้ยงตกเบิก
การตั้งด่านความมั่นคงช่วงกลางปีที่แล้วเนี่ยเพิ่งได้มา
ที่ผ่านมาไม่เคยถูกหักเงินเป็นค่าซ่อมบำรุงอุปกรณ์ในโรงพักเลย
ก็เลยไม่เต็มใจจะให้เพราะเงินเดือนปกติก็ไม่ได้มาก

กลับมาเจอเหตุการณ์บรรทอนกำลังใจแบบนี้รู้สึกเสียใจ
กำลังคิดว่าจะขอเปลี่ยนการทำงานหรือว่าลาออกจากอาชีพตำรวจไปเลยค่ะ

กับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ย กับผมที่เคยทำงานมา โดยความซื่อสัตย์ตลอดเนี่ยแล้วผมมาเจออย่างเงี้ย เป็นอะไรที่ผมรับไม่ได้คือมันมันไม่
ไม่ได้เต็มใจที่จะให้ตรงนี้ด้วย ทำไมไม่ใช้งบประมาณนะถูกไหมสถานที่ราชการนะงบประมาณ
ครับ ถูกไหมครับ แค่นั้นเองครับ เราจะได้รู้ว่า ใครเป็นยังไงอะไรยังไงแค่นั้นเอง ผมไม่ได้ซีเรียสเลย อืม แต่ตรงนี้จากอนาอนาคตจากเนี้ยค่ะเรามั่นใจไหมว่าเรายังจะอยู่ที่นี่ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพที่เราเคยอยู่มาแบบสบายอกสบายใจอะพี่ เดี๋ยวผมก็คิดทีนึงก่อนดูว่าจะอยู่หรือจะออกแค่นั้นเอง แต่คือตรงเนี้ยเต็มที่แน่นอนลุยสู้เต็มที่แน่นอน ก่อนหน้านี้ทีมข่าว
ไปเดินตรวจสอบแอร์ที่ติดไว้ในโรงพักพหนโยธินแล้วนะ
ด้วยความสงสัยว่าโรงพักก็เป็นโรงพักในเมืองกรุง
แอร์จะมีกี่ตัวและในโรงพักจะเย็นสบายดีไหม
ไปเดินนับดูเนี่ยนะคะปรากฏว่ามีทั้งหมดยี่สิบเครื่อง
ส่วนใหญ่อยู่ในสภาพเก่าน่าจะใช้งานมานานแล้ว
ส่วนแอร์เจ้าปัญหาซึ่งเกิดเรื่องขึ้นมา
ที่ถูกติดตั้งในห้องสืบสวน
เจ้าหน้าที่ของทีมข่าวไทยรัฐทีวีเข้าไปตรวจสอบ
พบว่ามีสองเครื่องเป็นแอร์ใหม่เลยนะ
ติดเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ด้านตำรวจของโรงพักพหลโยธินให้สัมภาษณ์
แต่ว่าไม่ขอเปิดเผยชื่อนะบอกว่าตำรวจฝ่ายสืบสวน
เป็นตำรวจชุดปฏิบัติการและเงินที่ได้มาซื้อเนี่ยเป็นเงินสุจริต
สำหรับสาเหตุที่ต้องติดเครื่องปรับอากาศ
เพราะว่าแอร์มันเสียมีคนบ่นว่าร้อน
สารวัตรก็เลยให้หาซื้อแอร์ใหม่มาติดตั้งที่ห้องโถง
ส่วนตำรวจที่ร้องเรียนมีปัญหาขัดแย้งเรื่องส่วนตัวกับผู้บังคับบัญชาหรือเปล่า
อันนี้ตำรวจนายนี้ที่ไม่ขอเปิดเผยรายชื่อบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน
เพราะการลงขันซื้อของในโรงพักไม่ได้มีเฉพาะฝ่ายสืบสวนสอบสวนเท่านั้น
ฝ่ายอื่นเขาก็มีการลงขันเหมือนกัน
เช่นฝ่ายป้องกันปราบรามต้องออกเงินค่าซ่อมรถค่าเปลี่ยนยาง
เพราะหากรองงบประมาณจะช้ามาก
หรือแม้แต่กระดาษชำระที่ใช้ในห้องน้ำของตำรวจ
ก็เป็นการลงขันกันของตำรวจเหมือนกันไม่ใช่เงินงบประมาณค่ะ